กับเบลล่าเขาก็ กุอีอูอีแต่เขาจะพูดบอกว่าเป็นพี่น้องกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอะประมาณนี้ค่ะต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะเราไป
ของเบลล่าตอนที่ไปเที่ยวต่างประเทศแถมยังเป็นคนแรกต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า
เวียเนี่ยกับเบลล่าเนี่ยเขาแบบเหมือนกับไม่ค่อยได้เห็นภาพที่
คู่กัน คู่กันไปไหนกันแต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมีเห็นภาพที่พัทยา
ตอนแรกเนี่ยนะเบลล่าเขาก็แบบว่ากักเอาไว้อย่างนี้แหละ
ให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยจะพูดถึงอะไรไหนต่างนานาแต่เกิดดราม่าขึ้นมาเล็กน้อย
นั่นก็คือภาพเวียไปร่วมโต๊ะรับประทานอาหารอยู่กับน้องเบลล่านี่
อันนี้ไปเชียงใหม่ป่ะคะ อันนี้พัทยาเลย ที่พัทยา พัทยาเออ
ก็เลยบอกว่านี่ไงล่ะเปิดตัวให้สาธารณชนเขารู้กันแล้วล่ะคุณค่ะ
ล่าสุดนะเราก็เลยลองไปแอบดูนะอีนางตัวดีนี่แหละอีแองจี้
ไปดูใน ไอ จี เขา แองจี้ไปตามดูเหรอ ไอจีมันพิเศษนะสมมติถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย

โผล่ขึ้นมาเลยว่าพี่เวียไปกดไลค์เยอะมาก
วันนี้วันนี้หล่อนดูสว่างขึ้นแล้วเนอะ
นี่มีไฟส่วนตัวของตัวเองฝั่งนี้

เออหล่อนดูสว่างขึ้นนะนะไม่โดนคุณใส่แล้วเอออะนั่นว่าอย่างนี้เลย
พอไปส่องดูปั๊บก็คือรูปที่เบลล่าเข้าไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะ
ก็จะเห็นเลยว่ามีหนุ่มเวียเนี่ยเข้ามากดไลค์อยู่ตลอดเวลา
แล้วก็เป็นรายแรกด้วยนะคะ
แหมทำเอาแบบว่าเรียกว่าเป็นการขยันทำคะแนน
เอาอย่างนี้ดีกว่านะให้รู้ว่างว่าหนุ่มเวียตอนนี้เนี่ย
ขยับจากพี่น้อง น่าจะเปิดตัวว่าเป็นแฟนละ
แค่นี้เห็นมีอะไรแหละ

ปันปันปันปัน เด็ดสุดไม่มีใครปฏิเสธได้

คำถามคือว่าโอ้โหต้องดูมันจะไม่ดูไม่ได้เพราะคนรอบตัวเราดูหมด
ก็เลยต้องดู ซึ่ง ในในในในตัวละครเนี่ยยายปันปันเนี่ย ตายฉันไม่ได้ดูอะ
ใช้แบรนด์เนมหมดเลยหัวจดเท้า คือใช้ เออ นางของนางมาเอง นางเป็นลูกคุณหนู ในเรื่องเหรอ จะเป็นคนรวย
แล้ววันหนึ่งเพื่อนนางก็ไปแบบว่าไปเหมือนไปขายตัวอยู่ตรงวังสลานลม

วันหนึ่งเพื่อนชะนีก็ไปซื้อบริการ

แล้วคำถามหนึ่งถึงขนาดนักสืบพันทิพย์เนี่ย

เขาก็ไม่ยอมบอกก็ต้องให้ติด

ของยะ ผู้ชายขโมยของบนคอนโด เออ เออว่าฉันเล่าให้ยงฟังหรือเปล่าแล้วยงเอาไปเขียนหรือเปล่า ผู้ชายขโมยของบนคอนโด แล้วปรากฏว่าเอาไปเข้าโรงรับจำนำ คนก็เอามาแชร์กันอีกว่าของเนี่ยอู้ฉันเล่าไปจากฉากเนี่ยเห็นไหมฉันเป็น เอฟ ซี โนโผู้ชายไปขโมยของเหตุการณ์ อ๋อมันก็เลยมีของนู้นของนี้เต็มเลย เหมือนของคุณแม่ แล้วยังไงแล้วยังไง อืม รงรับจำนำให้สองแสน อืม
ไอ้สกายก็เลยบอกว่าสี่แสนได้ไหมก็มีคนเอามาแชร์กันอีกแต่คนก็ไป โฟกัสที่ว่าโอ้โหทำไมแบบว่าอืม เนี่ย ของ
นี่คือของที่นางเอามาใช้เห็นไหมแต่ละอย่างเนี่ย Hermès Chanel เออ Cartier รู้สึก Cartier นางใช้ปุ๊บ อ่า อ่า
นางก็ต้องเอาไปใส่ใหม่ที่ร้านคาเทียบอกนางเพิ่งเอาไปไปใส่เพชรเพิ่มอีกอะไรอย่างงี้ เออื นี่แล้วก็แบบนางใช้แบรนด์หมดทุกอย่างอันนี้ไงอ ม คือ
กระเป๋าก็แบรนด์หมดของนางเองหมด นะจนในที่สุดกับแหมเด็กสาวๆอะจนในที่สุดเนี่ยนางก็มารับบทนี้ งั้น
เลยเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมาเขาบอกว่าโอ้โหทำไมต้องอวดร่ำอวดรวย

แต่ต้องการช่วยทำให้ทีมงานเขาทำงานกันสะดวกขึ้น
ดราม่ากันเยอะมากมายนางบอก
เพราะตนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ไปขโมยของใครเข้ามา
ก็ของ ของนาง เอง ซึ่งจริงๆมันก็ของ อืมแต่

จะบอกกัน เวลาที่ใช้ถ้าในเรื่องเป็นคนรวย
ใช่ไหมคะ เอางี้เนี่ยพูดกันตามตรงเนี่ย
เรื่องแบบนี้ฉันมีประสบการณ์เป็นคนแรกเลย

คือของตัวเองเนี่ยหิ้วก็คือหมายถึงหิ้วไปเนี่ย

เด็กมันบอกอย่าเอามาได้ไหมมันเครียด

เธอเข้าใจคำนี้ไหมอย่างกระโปรงกระเป๋ารองเท้า

แล้วมันต้องอุ้มไว้อย่างนี้ตลอดเวลาเลยมันบอกมันเครียด

ล่าสุดที่หนูเล่นไลน์หงหนูก็เล่นเป็นคนมีสตางค์ใช่ไหมคะ
ทีนี้เวลาบ้างบางอย่างจริง
เพราะว่าด้วยความที่เดี๋ยวนี้เวลาออกไปในสื่อ
ถ้าใช้ของปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่ โดนจับ
ใช่คือเขาก็เลยต้องแบบพยายามไปหา
หรือไม่ก็ต้องใช้วิธีการไปเช่าที่มันเป็นของจริงมาเข้าฉาก

บางไม่ค่อย ส่วนมากก็ใส่ชุดทั่วไปแบรนด์ไทยทั่วไป เออไม่ไม่

และตั้งแต่ศีรษะจะหลดเท้าเลย
อันนั้นเนี่ยคือเข็นมาทั้งแบบ
เออ แบรนด์เนมทั้งหมดเลย รันเวย์เลย

ทั้งสี่คนที่เป็นเพื่อนกัน

ทุกคนเอามาให้เป็นสปอนเซอร์หมดเลย
เธอลองคิดดูสิว่าอัน นั้นน่ะเด็ด สุดดังว่ามันดังขนาดไหน

หลังจากที่บอกว่าเรื่องดราม่าที่แบบว่าปันดราม่าเยอะ
มัสเรียนจบจะไปรับไหมจะไปงานรับปริญญาไหม
ก็ไปแสดงความยินดีทางมัชเองก็ชวน
ซึ่งว่างก็จะไป

ส่วนปลายปีนี้จะทำธุรกิจแล้วนะ

แล้วถามทำไมถึงทำคนเดียวล่ะไม่ชวนม้ามาอีก
ไม่รู้จะหุ้นกับใครแล้วก็เลยทำคนเดียวอะ

นี่แหละถูกใจอีมงช้อยจริง